คุณผู้ชมมีตำรวจสายตรวจสองนายนะ
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งขี่อีกคนหนึ่งซ้อน
ไล่จี้ตามจับไอ้วัยรุ่นที่เหมือนจะหนีการตรวจค้นน่ะค่ะ
ทีนี้ระหว่างขี่ไล่ติดตามอยู่ปรากฏ
เจอแท็กซี่คันหนึ่งเลี้ยวฟ้าเข้ามากลับรถนะฮะ
มอเตอร์ไซค์สายตรวจชนเต็มเลย
โอ้โห จะกลับไปไหนนะ
มันพ้นจุดที่จะเข้าเลนกลับรถไปแล้วอะ
จะตัดเข้ามาอย่างนี้คุณผู้ชมสามสี่เลนได้มั้งเนี่ย

ตรงนี้คือถนนสาธรณ์ใต้ครับมุ่งหน้าสะพานตากศิลป์
จะเห็นว่าแท็กซี่เนี่ยพยายามจะลักแหละลักไก่

ขี่ผ่านไปสามคันนะน่าจะหนีตำรวจมา
ไปสักพักมอเตอร์ไซค์สายตรวจขี่ตามหลังมาชนกลางลำแท็กซี่เลย

กระเด็นจนตกพื้นแล้วเขาเจ็บสาหัสก่อน

เมื่อกี้ลูกศรสีเหลืองที่กระเด็นตกลง

ส่วนคนขี่คือร้อยตำรวจตรีวิสรุธพึ่งเจริญ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองของวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา

ตัดภาพมาเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
หลังเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้สักสัปดาห์หนึ่ง
นี่ฮะอ่านี่โอ้โห

แล้วก็ครอบครัวเข้ารับศพ

แล้วก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดที่พิษนุโลกครับ

แฟนสาวของสิบตำรวจเอกอนวัฒน์

เธอพาแมวมาลาเจ้าของ

เธอโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด

ตีสองของวันที่ห้ามิถุนายนใช่ไหม

ตอนห้าทุ่มครึ่งสิบตำรวจเอกอนวัฒน์ แต่งชุดเครื่องแบบออกไปทำงาน
ออกไปปฏิบัติหน้าที่ ใช่ฮะ นี่นี่คือภาพตอนนั้นเหรอที่ที่กำลัง เล่าเนี่ย
หน้าตายังสดใสอยู่เลย ก็กล่าวว่าเดี๋ยวเลิกกล่าวว่าเดี๋ยวเลิกงานมา
จะกลับมาหาแฟนสาวไง แต่เชื่อไหมคุณผู้ชม ระหว่างแฟนสาว ค่ะ
รอสิบตำรวจเอกอนวัฒน์กลับมาจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ตีห้าสิบสามนาทีมีคนมา เคาะประตู แล้วมา มาแจ้งข่าวร้ายอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งอะ นี่มันคือโอ้มาบอกเหรอ
ว่าสิบตำรวจเอกอนุวัฒน์แฟนนุ่มของเธอเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับ
ณตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่รู้สึกตัวเลยครับ
เธอเล่าย้อนว่าวันนั้นมันบอกไม่ถูกอะ มันติดตาไม่มีวันลืมเลย
โอ้โหแล้วโอ้ผมฟังท่อนนี้แล้วขนลุก
ตัวแฟนสาวนะบอกว่าเธอเกลียดถนนเส้นนั้นไปเลยนะ
เกลียดถนนสายนั้นน่ะที่เอาชีวิตแฟนของเธอไปครับ
ล่าสุดตัวผู้หญิงก็โพสต์รูปคู่กับคำอาลัยบอกว่า
หลับให้สบายนะพี่เอฟที่รักของน้องเกิดชาตินี้ชาติหน้าชาติไหน
ขอให้เราได้คู่กันอีกครับ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้กันมา
พี่เอฟรู้ไหมน้องรักพี่มากๆไม่ต้องห่วงน้องนะ
น้องจะดูแลตัวเองให้ดีจะดูแลตัวเองให้ได้
และจะอดทนกับทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามา รักมากๆครับ
กรณีของสิบตำรวจเอกอนวัฒน์เนี่ยถือว่าเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับ
ต้นสังกัดก็ให้ความช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ
นี่แหละครับนะเขาว่าจากเป็น ดีกว่าจากตายครับ